คุณผู้ชมฮะเรื่องของมลพิษทางอากาศ

เรื่องของการลักลอบทั้งเผาป่าทั้งเผาไร่เนี่ย

อย่างที่คุณรายงานตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่า

จะมาพูดถึงเรื่องนี้ในภาพใหญ่ด้วย
ภาพของข้อกฎหมายและพรบด้วยนะฮะ

สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ ครับคุณบุ๊คครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกที
เพราะว่าแฟนที่ อยู่ภาคเหนือเขาปรับทุกข์หารือมา
ว่าสุดท้ายขึ้นมามันแค่ไม่ได้จริงหรือ
มันทำอะไรไม่ได้จริงๆหรือแล้วจะอยู่กับปัญหาอย่างนี้
มันหนักเข้าทุกปี ปีนี้เนี่ยเราเห็นหัวข่าวว่า
ในจังหวัดเชียงใหม่ วัดกันตอนตีห้ากว่าที่ผ่านมานี่แหละ
พบว่าที่ตำบลสันทรายอำเภอพร้าว สี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ
ที่ตำบลปิงโค้งเชียงดาว

อำเภอเมืองเชียงใหม่สามร้อยยี่สิบ ที่บ้านหนองบัว
แล้วก็ดูการตรวจหาจุดความร้อนด้วยดาวเทียมควบคู่กันไปด้วย
ท่านจะได้เห็นภาพว่า มันเกิดจุดความร้อนขึ้นรวมทั้งหมด
จุด มากที่สุดที่จังหวัดแม่
ฮ่องสอนที่ท่านเห็นเขาเรียกว่าฮอตสปอต สีแดงๆอยู่ขวามือนะฮะ
อันนี้ หลายจังหวัดภาคเหนือตอนนี้เท่ากับถูกปกคลุมด้วยควัน ที่หนาทึบมาก
เรื่องผลต่อสุขภาพ ไม่ต้องพูดเพราะว่าในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมา
หมอเขาออกมาให้ความรู้ชัดเจนมากว่ามันมีผลต่อสุขภาพในระยะยาว
แต่เนื่องจากว่าเราอยู่กับเรื่องพวกนี้ซะจนเคยชิน เราก็ไม่ได้เห็นผลต่างในทันที
แต่ว่าในทางยาว ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ปอดของเรา จะมีปัญหามาก
สารพัดสารพันที่จะเป็นปัญหาสุขภาพตามมาอันนี้เข้าใจตรงกัน เข้าใจตรงกัน
ว่ามีปัญหามากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราอยู่กันแบบเคยชิน
เราก็คิดว่ามันก็ไม่มีอะไรมาก ทีนี้ ย้อนกลับไปดู เรื่องต้นตอของปัญหา
นี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะว่า รู้กันมาตั้งนานแล้วมันเกิดจากการเผาป่า
ทั้งเผาป่าภายในประเทศที่เรากำลังจะออกมาตรการห้ามกันอยู่เนี่ย
ที่สำคัญคือการเผาป่าจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเราไปพูดไปคุยกับเขานั้นได้
แต่ว่าในทางปฏิบัติ เขาก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าเพื่อนบ้านใกล้ๆประเทศเราก็เป็นพวกชนเผ่า
เขาก็มีวิถีชีวิตของเขาในการเผาไร่เผาป่าเขาอยู่กับวิถีของเขาอย่างนั้น
ยิ่งในช่วงนี้ แรงลมจากภาคตะวันตก ภาคตะวันออกมันพัดพากลุ่มควันเข้ามาเป็นพิเศษ
เราก็ทำอะไรไม่ได้สภาพฝาชีครอบ สภาพฝาชีครอบ มันเกิดขึ้น ในลักษณะของดินฟ้าอากาศ
อันนี้เป็นปัญหาที่เรารู้กันมาตั้งนานแล้วเราก็แก้อะไรไม่ได้
เราไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นปัญหาใหญ่เกินไปทีนี้มาดูที่แม่ฮ่องสอน
ที่แม่ห้องศรเนี่ย มีรายงานว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกแห่ง และจะขยายผลขอความร่วมมือผู้ประกอบการในพื้นที่
ก็เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ ความช่วยเหลือจากกองทัพ ก็เราได้เห็นเป็นระยะระยะ
ล่าสุด กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า
เขาร่วมกับกองทัพอากาศ จัดอากาศยานไร้คนขับ
ไปร่วมปฏิบัติการภารกิจสำรวจจุดความร้อนจากการเผาไหม้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็บินลาดตระเวนตรวจสอบการลักลอบเผาป่า สนับสนุนกิจการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่า
อันนี้ก็ก็ทำกันเป็นระยะระยะซึ่ง ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเหมือนกัน
แล้วก็แก้ได้น้อยมาก แต่ว่าเขาก็มีความพยายาม
เหลืออย่างเดียวเท่านั้น เรามีความหวังกับรอฤดูการเปลี่ยนแปลง
สุดท้ายขึ้นมาเนี่ยพอฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลงลมก็หอบฝุ่นไปจางลง
แล้วก็รอวันที่จะกลับมาหนาทึบใหม่ ก็จะวนกันอยู่อย่างนี้
แล้วจะทำยังไง รัฐบาลก็พยายามจะแก้ปัญหา
บอกว่าปัญหานี้เป็น เป็นปัญหาของชาติ เอ่อเป็นวาระที่จะเป็นปัญหาของชาติ
เป็นวาระแห่งชาติจะต้องร่วมมือรณรงค์ อะไรอะ บูรณาการกันแก้ไข
มันก็ได้แค่นี้แหละครับ วันนี้ถามว่าเรามีความหวังน้อยๆอยู่กับเรื่องอะไร
ผมอยากจะเรียนว่า เรากำลังมีกฎหมายขึ้นมาอีกฉบับหนึ่ง
คือร่างบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด ร่างกฎหมายฉบับนี้เรียกว่าร่างกฎหมายสะอาดอากาศสะอาด
ซึ่งเป็นร่างกฎหมายที่สภาหอการค้ากับภาคประชาชน เขาร่วมกันเข้าชื่อสนับสนุนเยอะเลยครับ
แล้วเขาก็เสนอต่อประธานสภา เสนอต่อคุณชวนหลีกภัย อันนี้จะเป็นกฎหมายตัวใหม่นะครับ
ตัวเก่านั้นมีกฎหมายกฎหมายจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมมีอยู่แล้ว แต่เป็นปัญหาเก่า
แล้วก็ใช้ไม่ค่อยได้ผลเพราะว่าการบูรณาการเนี่ยยังขาดตกบกพร่อง
การบังคับใช้กฎหมายไม่มีประสิทธิภาพ ฉะนั้นร่างกฎหมายตัวใหม่ ที่เรียกกันว่า
พรบจัดการเพื่อความอากาศเพื่ออากาศสะอาดหรือเรียกกันสั้นๆว่ากฎหมาย
ร่างกฎหมายอากาศสะอาดเนี่ย เขาได้ยื่นไปถึงมือคุณชวนหลีกภัยแล้ว
คุณชวนเนี่ย ก็หมายก็รับปากว่า จะนำเข้าสู่สภา เพื่อออกมาเป็นกฎหมาย
ตอนนี้สภาปิดอยู่ เขายื่นมาตั้งแต่ปีปลายปีหกสามแล้ว ตอนนี้สภาปิดอยู่
สภาจะเปิดอีกทีหนึ่ง เดือนพฤษภาคมวันที่ยี่สิบสอง เขาจะออกกฎหมาย
ฉบับนี้เข้า ลองดูเนื้อหาสาระสำคัญของร่างกฎหมาย
ฉบับนี้สิครับเช่น การใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อคุ้มครองหรือป้องกัน
ตนเองจากมลพิษทางอากาศย่อมได้รับการคุ้มครอง แล้วก็สามารถ
ฟ้องร้องต่อบุคคลผู้ทำให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศได้
โดยมิชอบทางกฎหมายนี่ในในกฎหมายนะ หรือเช่นค่าปรับ ค่าปรับ
บทลงโทษสำหรับการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ในกฎหมายฉบับใหม่จะระวังโทษสูงขึ้น
การเผาป่าการอะไรต่างเนี่ยโทษจะสูงขึ้น
หรือเช่นมีบทบัญญัติว่าการบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด
โดยจัดให้มีคณะกรรมการอากาศสะอาดระดับชาติ
มีนายกเป็นประธาน มีคณะกรรมการอากาศสะอาดประจำจังหวัด
เพื่อจะจัดทำแผนอากาศ สะอาด
เพื่อจะร่วมกันทำแผนขจัดมลพิษ ทางอากาศ
อันนี้เนี่ย เป็นความหวัง ว่า อย่างน้อย
ขออภัยครับดีกว่าเราไม่มีอะไรหวังเลย
ทุกวันนี้สิ้นหวัง คนภาคเหนือ เขาสิ้นหวัง
แต่ถ้ามีพรบฉบับนี้ออกมา เขาเชื่อกันว่า มันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่าที่เป็นอยู่
คืออย่างน้อยเนี่ย ดีกว่าทำอะไรไม่ได้ดีกว่าทำอะไรไม่ได้

วันที่ยี่สิบสองพฤษภานี้ สภาจะเปิดสภาสมัยสามัญ
เราก็คาดหวังว่าจะมีการบรรจุร่างพรบนี้
แล้วมีการรับหลักการรับหลักการแล้วเข้าสู่ชั้นกรรมธิการ
จากชั้นกรรมธิการผ่านออกมาก็มาเข้าสู่วาระสองวาระสาม
ถ้าไม่มีใครขัดข้องทุกฝ่ายเห็นด้วย
เพราะมันเป็นเรื่องจะต้องเห็นด้วยด้วยกัน
โหวตวาระสามลงในราชกิจจานุเบกษาประกาศเป็นกฎหมาย
ก็แปลว่าเรามีความหวังกับพรบ อากาศสะอาด
สุขภาพลมหายใจจากประชาชนรออยู่
ฉะนั้นก็ขอฝากเรื่องนี้ว่านี่เป็นเรื่องที่เป็นประชาชน
โดยเฉพาะประชาชนในภาคเหนือเขามีความหวังกับเรื่องนี้ครับ

เพราะเราหายใจเอาทุกอนูของอากาศเข้าไปนะฮะ

มีคณะกรรมการอากาศสะอาดแบบนี้

ในฐานะประชาชนด้วยในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ